ผู้ชายคนที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชหนึ่งแล้วนะ ค่ะ
บวกเหล้าไปบวกยาเสพติดไป
คุ้มคลั่งฮะคลุ้มคลั่งพังทั้งบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองบอกไม่ไหวแล้วจับล่ามโซ่เหอะ
ล่าสุดโซ่หลุดครับคุณผู้ชมฮะ
อยู่ภูเก็ต ทำไมเลยอะ ผมแจ้งรถรถยนต์ครับนี่
บริษัทอะไรครับ ผมผมอยู่บริษัทเอาหัววงรถก่อสร้าง วงรถก่อสร้างของวัดเออโอ้โอ้ตองเออ ครับผม
เป็นความสุดยอดของนักข่าว ชีวิตนักข่าวทุกสำนักอืม
ใครคลุ้มข้างคุยไม่รู้เรื่องส่งนักข่าวไปนะ
รู้เรื่อง นักข่าวคุยรู้เรื่องครับ
นี่คือสภาพของนายประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปีฮะ
ถูกญาติล่ามโซ่ไว้ใต้ถุนบ้าน
เจ้าตัวยังพูดคุยกับนักข่าวรู้เรื่อง
ถามอะไรตอบได้นะครับยังบ่อยว่าเขาเนี่ยเป็นช่างดิ
เดี๋ยวดูเสื้อดูเสื้อช็อปเป็นช่างก่อสร้างมาก่อน

สอบถามญาติให้ข้อมูลบอกว่านายประเสริฐเนี่ยนะนะครับ
เป็นผู้ป่วยจิตเวทเป็นมานานสิบปีกว่าแล้ว
สาเหตุมาจากติดยาก่อนติดเหล้าก่อน
เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งเสียสติ
พาไปรักษาหลายครั้งแล้วล่ะแต่พอกลับมาอยู่บ้านนะ
ก็มีอาการคุ้มคลั่งอีกอารวาสอีกเผาบ้านตัวเอง
พังกำแพงบ้านแล้วก็ถือมีดพระถือไม้
ออกไปอารวาสตามบ้านเพื่อนบ้านใครจะอยู่ไหว
นะชาวบ้านปิดบ้านหนีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไปอยู่นู่นชาวบ้านหนีไปอยู่ตามขนำในสวนยางแทน
เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตราย ญาติตัดสินใจเลยล่ามโซ่ ครับ
ล่ามโซ่ไว้กับเสาบ้านเลยทำแบบนี้อยู่เป็นเดือน
แต่ส่งข้าวส่งน้ำนะส่งข้าวส่งน้ำให้กินทุกวัน
ล่าสุดครับนายประเสริฐนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
โซ่ขาดฮะ ทำมีท่าไหนไม่รู้โซ่ขาดเจ้าตัวเดินออกไปอาละวาดที่ถนนใหญ่ครับ อ๋อ
ไล่ทุบรถที่สัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันไปห้าคันนะครับ
คือทั้งรถบรรทุกรถกระบะรถเก๋งเนี่ยรวมกันแล้วมีผู้บาดเจ็บหลายราย
แต่หลังเกิดเหตุตำรวจสภห้วยยอดมาตรวจสอบแล้วก็บอกเพียงว่า
อ้าวญาติ เอาตัวไปล่ามไว้เหมือนเดิม นะฮะ
คือนี้ก็ต้องถามว่ามีเจ้าทุกข์มีผู้เสียหายก็ไปแจ้งความหรือเปล่า นะครับ ก็รถ ชนตั้งหลายคันนี่ใช่ไหม
น้องชายของนายประเสริฐเล่าบอกว่า
ขณะนี้ได้ขอความช่วยเหลือไปยังหลายหน่วยงาน
แต่ยังเงียบ ญาติก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ
เรียกร้องให้หน่วยงานส่งตัวไปรักษาอย่างจริงจัง
เพราะพี่ชายเนี่ยไม่ได้เสพสารเสพติดแล้ว
เหลือแค่เป็นผู้ป่วยจิตเวทอย่างเดียวเชื่อว่าน่าจะรักษาได้
อย่างนั้นญาติต้องช่วยตัวเองด้วยครับก็พาไป
เรื่องมีเงินรักษาไม่รักษาไปคุยกับทางหน่วยงานราชการเขา
คุยกับทางโรงพยาบาล แต่ญาติต้องพาไปเองก่อน นะครับ
ถ้าบอกว่าเหลือแค่เป็นผู้ป่วยจิตเวทพาไปหาหมอครับ
พาไปหาหมอก่อนนะฮะแล้วหน่วยงานต่างเดี๋ยวเขาดูแลช่วยเหลือ

คือญาติก็เป็นกำลังสำคัญแล้วค่ะพาไปหาดูแล
พอให้ยามาก็ต้องดูด้วยนะว่าทานยาต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ